เกิดเหตุช่างต่อเติมรีสอร์ทพลัดตกบึงน้ำเสียชีวิต
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มักจะมาเล่าให้รอปภฟังอยู่บ่อย
ว่ามักจะเจอชายลึกลับตอนดึกๆตอนกลางคืน
กระทั่งมาเกิดเหตุตกน้ำเสียชีวิตดังกล่าวนี้นะคะ
และหลังเกิดเหตุภรรยาก็ให้เจ้าหน้าที่มาค้นหาศพ
ปรากฏว่าหายังไงก็หาไม่เจอนานกว่าสองชั่วโมง
จนต้องจุดทูบนะคะไหว้สารสักพักเดียวเนี่ยมีงูเลื้อยผ่านเลยค่ะ
ไม่นานก็เจอศพลอยขึ้นมา

ก็คือเวลาที่ค้นหาอะไรเขาก็จะต้องใช้วิธีนี้ควบคู่กันไปด้วย

ใช่ค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็เจอศพผู้เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกประมาณตีสอง
พันตำรวจโทสุรพงศ์ตรีสมพงศ์สารวัตรสอบสวนสภสามโคก
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง

อยู่ในตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ก็เลยไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง
แล้วก็ทีมนักประดาน้ำที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบึงขนาดใหญ่เลยนะคะ

ทีมนักประดาน้ำของมูลนิธิป่อเต็กตึงก็ช่วยกัน
งมหาร่างนายประดิษฐ์โฉมศรีอายุห้าสิบปี
เป็นช่างรับเหมาก่อสร้างชาวจังหวัดพิษณุโลก
ใกล้เคียงมีสาราริมน้ำไปพบรองเท้าเนี่ยถอดเอาไว้คู่กันค่ะ
สลับข้างมีแว่นตามีกองเลือดอยู่ที่บึงน้ำด้วย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการค้นหาอยู่สองชั่วโมงก็ไม่พบอะค่ะ
จากนั้นนางเพชรโฉมศรีอายุห้าสิบสองปีภรรยาผู้ตายแล้วก็ลูกสาว
มีการจุดทูปไหว้เจ้าไหว้สารเจ้าแม่กวนอิมนะคะที่อยู่ใกล้ๆบึง
หลังจุดทูปไม่นานจู่ค่ะก็มีงูเหลือมยาวสองเมตรเนี่ยตัวนี้ค่ะ
เลื้อยผ่านศาล ทีมค้นหาก็พบร่างผู้ตายจมอยู่ใต้บึง
ติดอยู่กับสาราริมน้ำนะคะจังหวะเนี่ยพอดิบพอดีกันเลยอะค่ะ
จากการสอบถามนางเพชรบอกว่านายประดิษฐ์ผู้เป็นสามีเป็นช่างรับเหมา
ต่อเติมรีสอร์ทชอบออกไปดื่มเหล้าที่สาราริมน้ำเป็นประจำ
ครั้งนี้ผิดสังเกตหายไปตั้งแต่เย็นจนดึกก็ไม่กลับ
ตามหาจนมาพบรองเท้าแล้วก็กองเลือดที่สาราริมน้ำ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยค้นหาค่ะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปคุยกับรอปภที่รู้จักกับผู้เสียชีวิตบอกนะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตเนี่ยมักจะมาเล่าให้ฟังหลายครั้ง
บอกว่ามักจะเจอชายแก่เวลาลุกมาเข้าห้องน้ำตอนดึก
และชายแก่ก็บอกว่ามาเฝ้าสมบัติให้เสียเจ้าของที่

เพราะว่าไม่เคยเห็นคนแก่ที่พูดถึงมาก่อน
เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งลี้ลับหรือไม่ที่ทำให้เสียชีวิตนะคะ
ก่อนที่คุณโก้จะเสียชีวิตมาเคยมาปารบกับผมว่า
มีเจอคนแบบนี้มามาทักอยู่เรื่อยประจำเลยตอนประมาณตีสองครึ่ง
ผมจะไปไปพิสูจน์ว่าคนนี้เป็นใครตั้งแต่วันนั้นมาคุณโก้ไม่กล้ามาเลยก็เกิดการกลัว
พอเกิดพอเกิดการกลัวปุ๊บก็ไม่ไม่ไปเข้าห้องน้ำที่เดิมอยู่อยู่มาไม่ช้าไม่นานก็มี
ตามตกลงมาหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ทั้งตำรวจแล้วก็แพทย์นิติเวชนะคะก็ร่วมกันชนสูตรเบื้องต้น
ก็พบว่าร่างของผู้ตายเนี่ยศีรษะแตกคาดว่าผู้ตายอาจจะล้มจนศีรษะแตก
แล้วก็หมดสติจนพลัดตกศาลาจมน้ำเสียชีวิตจากนั้นก็นำศพส่งไปที่สถาบัน
นิติเวชวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อหาสาเหตุการตาย
ที่แท้จริงก่อนให้ญาติมารับศพนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ